มีผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการยืนยันพบเชื้อโควิด สิบเก้า กับข้าราชการ ที่อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสาคร
ผมพูดอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อยังไงก็คิดว่าทุกท่านคงทราบว่าเป็นใครตอนนี้ข่าวก็ออกไปพอสมควร
อันนี้ยืนยันนะครับจากผลแลบสองแลบเลยนะครับ
วันนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รายครับ เป็นติดเชื้อภายในประเทศ หนึ่งร้อยสิบห้า ราย
แล้วก็ติดเชื้อ จากแรงงานต่างด้าวเนี่ยสิบสี่รายนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจริงไม่ได้อยากจะเชิญอาจารย์ท่านนี้มาเป็นแขกรับเชิญเลยนะคะ
เพราะว่ามาแต่ละทีข้อมูลดุมากนะคะแต่ว่าจริงแล้วจะมีการแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้นะคะ
สำหรับที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลสำหรับสถานการณ์โควิดนะคะ
แต่ว่าขอก่อนเลยก็แล้วกันเพราะว่าในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามันมีหลายข้อมูลนะคะ
แล้วก็การคาดการณ์หรือแม้กระทั่งตัวเลขของวันนี้เองเนี่ยทำให้อาจจะเริ่มไม่แน่ใจแล้ว
ว่าที่คาดว่าจะเกิดหรืออยู่ในการคาดการณ์ว่าเกิดอยู่แล้วเนี่ยมันยังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่านะคะ
วันนี้เราจะคุยตลอดรายการกันกับคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาสวัสดีค่ะอาจารย์

แต่ว่าสถานการณ์เนี่ยคืออาจารย์เราควรจะใช้คำว่าตอนนี้คุมอยู่คุมไม่อยู่หรือเราควรจะตั้งคำถามอะไรเป็นหลักนะตอนนี้เรื่องเรื่องโควิดในไทยอะค่ะ
คือถามผมนะเวลานี้ถ้าจะบอกว่า คงไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าคุมอยู่จะบอกคุมอยู่ได้ในเวลาเนี้ยแต่พรุ่งนี้บอกไม่ได้แล้ว
เพราะขณะนี้ตัวเลขที่เราเห็นคืออัตราการแพร่ระบาดภายในประเทศเรากันเองตัวเลขมันกำลังขึ้น
ตัวเลขแบบนี้เป็นตัวเลขที่ถ้าเราย้อนหลังไปดูข้อมูลตอนเดือนมีนาคม
ครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมแล้วคล้ายๆแบบนี้เลย
เราสงบสงบมาเสร็จแล้วพอเริ่มครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมเราก็เริ่มขึ้นจากสิบไปสามสิบไปหกสิบ
กันวันนี้คงคงทราบว่าการแพร่ระบาดภายในประเทศตัวเลข
มันขึ้นจาก สามสิบ ไป แปดสิบ ขึ้นมาตอนนี้เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วของวันนี้
นั่นหมายความว่าในเวลานี้คนที่เดินไปเดินมา
วันนี้รอบศรีราชเราก็เจอ

หลังบ้านเราตลาดหลังศรีราชนี่เราก็เจอแล้ว
เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เป็นคนที่ไม่มีอาการ
ฉะนั้นเวลานี้เวลานี้ สมมติฐานที่เราคาดการณ์
ก็คือคาดการณ์ว่าเราอยู่ในระยะของการแพร่ระบาดของโรค
สิ่งที่ต่างกันกับตอนเดือนมีนาคม
หรือจุดที่เกิดการติดเชื้อใหญ่อยู่สองส่วน
ส่วนหนึ่งคือสนามมวยอีกส่วนหนึ่งก็คือผับที่อยู่แถวสุขุมวิท
คนเหล่านี้เราสามารถที่จะไปสืบสวนโรคตามโรคได้
ได้ในระดับหนึ่งได้ระดับหนึ่งแต่วันนี้เนี่ยคนที่อยู่ในกลุ่มที่มีการติดเชื้อจำนวนหนึ่ง
เป็นผู้ที่ไม่ได้ไม่ได้ประพฤติตามกฎหมาย
ผมยกตัวอย่างเช่น ที่ แรงงานต่างต่างด้าวที่ผิดกฎหมายบ้าง
หรือที่ระยองที่เป็นแหล่งการพนัน นั้นปัญหาคือว่า
พอคนเหล่านี้เขาทำอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
เวลาทีมงานเข้าไปสอบสวนเพื่อจะไปดูว่า
ใครได้มีโอกาสจะได้รับเชื้อยังไงบ้างอาจจะไม่ได้รับข้อมูลที่เป็นจริง
ซึ่งถ้าไม่ได้รับความเป็นจริงเนี่ยไม่สามารถไปค้นหาผู้ที่เสี่ยงจากการติดเชื้อและแพร่เชื้อได้เนี่ย
การควบคุมก็จะยากแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงจริงล่ะ
จะเห็นตัวเลขในไม่กี่วันนับจากนี้ตัวเลขก็จะขึ้นเป็นเป็นหลักร้อยแล้วก็ค่อยขึ้นไปเรื่อยๆ
อาจารย์คะคือถ้าสมมุติที่อาจารย์บอกเนี่ยคือความต่างที่สุดที่เราเห็นค่อนข้างชัดเจน
การให้ข้อมูลมันจะไม่เหมือนกับรอบแรกที่เราเจอตอนต้นปี
ทีนี้มันมีการคาดการณ์เหมือนกับกว้างคร่าวไว้ได้ไหมคะอาจาร
ว่ามันจะต้องบวกกับของจริงที่ยืนยันตอนนี้นะ
กี่เปอร์เซ็นต์จะได้เตรียมความสามารถของทางสาธารณสุขอะค่ะ
เอาอย่างนี้ว่า ขณะนี้ข้อมูล ที่เรามี
คุณหมอธีระจากจุฬาเคยคำนวณข้อมูลแล้วก็ไปศึกษาดูเนี่ย
ขณะนี้ทั่วโลกมีประเทศที่เกิดการระบาดระลอกสอง

ใน เจ็ดสิบห้า ประเทศเนี่ย แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสถานการณ์รอบสองรุนแรงกว่ารอบที่หนึ่ง
เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สถานการณ์รอบที่สองเนี่ยใกล้เคียงหรือเบากว่ารอบที่หนึ่ง ใน
ในเจ็ดสิบห้าประเทศที่มีการระบาดรอบสองนี้เนี่ยเขาเราก็เราไปดูว่า
จุดสูงสุด ตอนที่สิ้นสุดของการระบาดระลอกหนึ่งก่อนที่จะเริ่มดึงนำมาลงมาได้เนี่ย
ตัวเลขเป็นเท่าไหร่การระบาดระลอกสองจะเพิ่มขึ้นประมาณห้าเท่า
อันนี้เป็นเป็นการดูตัวเลขสถิติย้อนหลังนะครับ
ทีนี้ถ้าเราดูของประเทศไทยจุดสูงสุดของเราตอนรอบแรกเนี่ย
เราอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดรายในหนึ่งวัน
ผมเข้าใจว่านี้ตัวเลขนี้จะเกิดขึ้นประมาณแถววันที่ยี่สิบกว่าเดือนมีนาคม
ก่อนที่จะออกพรบฉุกเฉิน
ฉะนั้นถ้าเราพูดถึงห้าเท่าเราพูดถึงตัวเลขประมาณเกือบพันหนึ่งในหนึ่งวัน
นี่คือตัวเลขที่จากประสบการณ์เราบอกไม่ได้เพราะมันมีปัจจัยอื่นมาประกอบเวลานี้
คือข้อมูลที่ได้ไม่ถูกต้อง ถ้ามีข้อมูลที่ไม่ได้ไม่ถูกต้อง
อีกจำนวนเท่ากันเนี่ยตัวเลขจะไม่ใช่พันละ ของนึกออกนะแล้วตัวเลขอาจจะไม่ใช่สองพันด้วย
เพราะเวลามันกระจายไปมันไม่ใช่คูณสองเวลากระจายมัน
คนหนึ่งคนอาจจะคุยกับคนห้าคนไม่ได้คุยแค่คนหนึ่งคน
เพราะฉะนั้นตัวเลขมันก็ไม่สามารถตอนนี้ไม่สามารถคาดการณ์ได้เวลานี้
เราอาจจะคาดการณ์ได้ดีขึ้นมากกว่านี้อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ดูตัวเลขการเติบโตแต่ว่า
ต้องพูดตรงๆว่า สถานการณ์รอบนี้ส่วนตัวผมนะ
ว่ามันน่าที่ถ้าไม่ทำอะไรเลยมันน่าจะรุนแรงกว่ารอบแรก จุดดีของรอบนี้เมื่อเทียบกับรอบแรก
ไม่อยากให้มองเฉพาะในแง่ไม่ดี จุดดีของรอบนี้เมื่อเทียบกับรอบแรกคือว่า
รอบนี้ การเริ่มดำเนินการเราเกิดขึ้นก่อน
ก่อนรอบแรกเพราะรอบแรกทุกคนสบายๆจนกระทั่งเราเริ่มมาทำ projection
คาดการณ์ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสามแสนกว่าคนในสามสิบวัน แต่รอบนี้พอทันทีตัวเลขเริ่มขึ้น
เริ่มมีการแพร่ระบาดโดยเฉพาะยิ่งจากท่าขี้เหล็กปุ๊บเนี่ยมันเริ่มมี action เกิดขึ้นแล้ว
เพราะฉะนั้นเริ่มมีกระบวนการควบคุมแต่เพราะเอิญจากท่าขี้เหล็กเข้ามา
ซึ่งลงไปดูเหมือนคุมได้อยู่มาโผล่อีกหนึ่งที่คือที่สมุทรสาคร
ขณะที่กำลังจัดการสมุทรสาครอยู่ๆก็มาเจออีกทีคือที่ระยอง
จะเห็นว่ามันเกิดขึ้นหลายๆจุด เกิดขึ้นพร้อมๆกัน
อาจารย์คะถ้าถ้าเราดูถ้าเราจำได้ตอนที่เราเกิดรอบแรก
แล้วมีการคาดการณ์ตัวเลขว่าถ้าทำและไม่ทำตัวเลขจะโป่งไปเร็วขนาดไหน
เนี่ยนะคะเอาเอาในแง่ของอันนี้เราเราถามเผื่อในกรณีเลวร้ายสุดนะคะ
คุณผู้ชมแต่ไม่ได้แปลว่าจะเกิดนะคะคือในกรณีเลวร้ายสุดเนี่ย
ยังไงซะโดยระบบทั้งหมดของสาธารณสุขไทยก็ก็คือยังรับได้ไหมคะ
ถ้าเกิดในกรณีตัวเลขที่แบบแย่สุดแล้วค่ะจำนวนคนต่อวันเพิ่มขึ้นมากสุดแล้วอะค่ะ
ก็ยังรับไหวไหมคะเอ่อ ถ้าถ้าเป็นตัวเลขอย่างที่พูดเมื่อกี้ว่า
ถ้าได้ถ้าเต็มที่ประมาณวันละพันหรือสองพันเนี่ย
ยังยังพอที่จะเอาอยู่แต่ตัวแปรที่สำคัญคือพันกับสองพันนั้นหนักกับเบา
ต้องการทรัพยากรที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหนักกับเบาบ่อยครั้งก็ไปแปรตามจำนวนคนที่ติดเชื้อด้วยเหมือนกัน
แล้วก็แปลตามจำนวนไวรัสที่เข้าไป ผมยกตัวอย่างเช่น เวลาเราได้เราได้
เชื้อเข้าไปถ้าไวรัสเข้าไปเยอะๆเรามีโอกาสจะรุนแรงและถ้ารุนแรงเนี่ย
นั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องอยู่ ไอ ซี ยู เหตุการณ์อย่างนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลาเนี้ย
ที่ที่โอซาก้า ที่โซลแล้วก็หลายเมืองในอเมริกา
คือมีคนไข้หนักพอหนักขึ้นมา ไอซียูไม่พอ
พอ ไอ ซี ยู ไม่พอเนี่ยคนเหล่านี้ต้องดูแบบวิกฤตแต่ต้องดูนอก
ไปดูในตึกที่ไม่ใช่ตึกวิกฤตตึกตรงนี้อัตราเสียชีวิตก็จะสูง
อาจารย์คะตอนนี้เนี่ยนะคะคืออย่างตอนที่ท่าขี้เหล็กเนี่ย
เราเราไม่ได้กังวลอะไรกันเท่าไหร่เพราะว่าตัวเลขมันขึ้นน้อยมาก
แล้วเหมือนกับอยู่ในวงจำกัดพอมาสมุทรสาครตัวเลขมันโดดเร็วในต่อวัน
แต่ทีนี้พอมามีระยองอันนี้ไม่ได้โทษระยองนะคะ
แต่ว่าพอมีระยองเนี่ยมันเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างไหมคะ
ผมวิเคราะห์ตรงนี้ให้ฟังเนี่ย สมุทรสาครเนี่ยที่เราเป็นกังวล
เพราะว่าสมุทรสาครไปเจอตรงแหล่งที่จะมีการกระจายของอาหารออกไป
ถ้าว่าไปแล้วกระจายไปหลากหลายจังหวัดซึ่งตรงเนี้ย
มันมีเชื้อที่สามารถติดไปกับสิ่งที่ส่งออกไปตามต่างจังหวัด ค่ะ
ส่วนระยองเนี่ยก็คือไปกับคน ไปกับคนซึ่งคนที่ไปเล่น การพนันต่างเหล่านี้
ซึ่งทันทีที่พอพอมีการเริ่มมีการติดเชื้อขึ้นคราวนี้ส่วนหนึ่งผมเชื่อว่ากลัวถูกจับแหละ
เพราะจริงไปแหล่งแหล่งการพนันที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายคนเหล่านี้ออกจากระยองไปเรียบร้อยแล้ว
สำคัญคือไปไหนตอนนี้ไปเฉพาะติดตัวกับตัวบุคคลไม่ใช่กับของ
ไม่ใช่กับของ เพราะฉะนั้นจุดเน้นจะไม่เหมือนกัน risk area หรือพื้นที่เสี่ยง risk บุคคล บุคคลเสี่ยงก็จะไม่เหมือนกัน
รอบนี้เรากำลังเจอสองสามอย่างที่ไม่เหมือนกันกลไกไม่เหมือนกัน
วิธีการจะไปหาจุดเสี่ยงเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน อย่างอย่างในกรณีระยองก่อนนะคะ
อาจารย์คือในกรณีระยองเนี่ยเวลาคือเดี๋ยวเรากลับมาอธิบายเรื่องของอาหารนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าในกรณีของระยองเนี่ยมันทำให้นึกถึงคลัสเตอร์นะคะกลุ่มกลุ่มสองกลุ่มที่เราเจอมาต้นปีได้
กรณีของระยองเนี่ยถ้าไปกับคนแล้วการไปไปสืบหาสอบหาเนี่ยมันอาจจะเกิด
อะไรที่เขาเรียกภาษาฝรั่ง super spreader ที่ไหนก็ได้ป่ะคะหรือไม่จำเป็นต้องเกิดหรอก
คำถามคืออย่างนี้ฮะ คำถามคืออย่างนี้
สนามมวยเนี่ยเราพอจะรู้ใครไป ถูกไหมผลับเราพอจะรู้ใครไป
แต่คนก็ไปเล่นการพนันในบ่อนการพนันที่ผิดกฎหมายนี่จะมีใคร
บอกผมไปเล่นมา ถูกไหมครับพอไม่บอกพอเข้าใจค่ะ
ไม่บอกแล้วก็ไปไหนเนี่ยมันก็จะไม่เกิดการให้ข้อมูลที่ถูกต้อง
ตรงนี้แหละครับที่ที่แตกต่างกับรอบแรกที่ผมบอกรอบเนี้ย
มันมีการทำที่ไม่ถูกกฎหมายอยู่ทำให้การสืบสวนเนี่ย
ไม่สามารถทำได้เต็มที่นัก อาจารย์งั้นถามในมุมของ คนเป็นหมอนะคะ
เมื่อต้องรับคนไข้คือถามนี่ไม่ได้ให้เกิดความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานนะคะ
คือ คือของระยองเนี่ยถ้าเอามุมมองของคนที่เป็นประชาชนเนี่ย
คือการตอบสนองต่อการอธิบายข่าวบ่อนในระยองเนี่ยมันมีคำอธิบายอื่น
ซึ่งโอเคมันก็อาจจะทำให้หน่วยงานยกตัวอย่างเช่น
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดหรือว่าตำรวจอธิบายยาก
เวลาพูดถึงความเป็นบ่อนระยองต่อโควิด คำถามก็คือ
เอาในมุมสาธารณสุขค่ะอะไรที่มันจะแบบประสานงานกันได้บ้างอาจารย์
คือไม่ต้องไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกรายละเอียดก็ได้
แต่ว่าส่งข้อมูลมาที่สาธารณสุขไม่ต้องเป็นข่าวก็ได้
แต่ให้ข้อมูลจริงเถอะอย่างนี้ไหมคะ ค่ะ คือจริง
จริงในแง่สาธารณสุขเนี่ยเราเราไม่
เราตัดประเด็นเรื่องของผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายเราโฟกัสตรงที่ว่า
ใครติดเชื้อและคนคนนั้นไปเจอใคร
สูงสิงกับใครเพื่อเราจะได้ค้นหา
คือตรงนี้ขอเพียงอย่างเดียวถ้าท่านบอกมาผิดกฎหมายไม่ถูกกฎหมาย
เราไม่สนใจนะขอให้ท่านบอกเราก็จะไปตามตามตามตามไปเพื่อเก็บเก็บคนที่มีโอกาสจะรับเชื้อแล้วก็แพร่เชื้อ
หน้าที่เราอยู่ที่ตรงนั้นเพียงแต่ตอนนี้ที่เรารู้อย่างหนึ่ง
ด้วยความที่เราวิ่งเข้าไปสืบเนี่ยแล้วตัวเลขมันยังขึ้นไปอีก
แสดงว่ามีจำนวนหนึ่งที่เราไม่ได้เข้าไปสืบ และคนที่ไม่ได้เข้าไปสืบก็เดาได้เลยเพราะเขาไม่บอก
ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราทำให้เราคาดการณ์ต่างได้ยาก
และที่สำคัญตอนนี้คนเหล่านี้กระจายออกจากระยองไปแล้ว คาดกัน อาจารย์อาจารย์ขออนุญาตแทรกนิดเดียวค่ะ
คือที่บอกว่าไม่บอกเนี่ยหมายถึงคือเจ้าตัวก็ไม่มาแสดงตัวหรอกว่าตัวเองอยู่ที่นั่นด้วยเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วย
หรือว่าจริงแล้วมีข้อมูลในหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ผมตอบไม่ได้ข้อมูลจะมีในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหม ค่ะ
คงตอบไม่ได้แต่ว่า คือไม่ได้หาคนผิดนะคะอาจารย์
แต่แค่แค่อยากรู้อย่างที่อาจารย์บอกว่าคือถ้ามันไม่รู้ว่ามีใครบ้าง
มันจะตามยากสนามมวยก็ถือว่าตามยาก ในผับก็ถือว่าตามยากรอบแรกที่แบบหากันใหญ่เลย
คือยิ่งรอบนี้ยากกว่าที่อาจารย์บอก
คืออย่างนี้ถ้าผมนึกย้อนหลังนะครับ
ถ้าตอนสนามมวยเราประกาศออกไปในสื่อสาธารณะทั้งหลายว่า
ใครที่เป็นสนามมวยตรงนี้ถ้ามีโอกาสจะได้รับเชื้อ
จะแพร่ขอให้รีบมารายงานตัวจะรีบตรวจ

คือเราว่ายากแล้วแต่มันตอนนี้ยากกว่า
ยากกว่าเพราะเราบอกว่า ใครไปเล่น การพนันที่ตรงนั้น ว่าเอาใครไป บ่อน

ไม่เข้ามาบอกเนี่ยแล้วแล้วต่อให้มีใครรู้
คนคนนั้นจะมาบอกตำรวจไหมหรือมาบอกใครไหม
ว่ามีเพื่อนไปเล่นที่บ่อนการพนันนั้น
สิ่งเหล่านี้มันทำทุกอย่างมันมันยากขึ้น

จังหวะที่มันฟ้องตัวเลขมันฟ้องตัวของมันเองเนี่ย

ไปถึงจังหวัดสมมุติจังหวัดไหนที่เริ่มขึ้น

ต้องไปสนใจว่าใครเป็นคนนำเข้ามา
จังหวัดนั้นไปเจอใครคนคนนั้นไปเจอใคร
แล้วก็ คุมกันไปทีละจังหวัด

ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ผลเท่าดีนัก

ถ้าทุกจังหวัดควบคุมกันได้ดี

แปลว่าก็คือเกิดการระบาดแล้ว

ก็ยังอยู่ในภาวะที่สาธารณสุขรับได้ใช่ไหมคะ
หากจำได้ตอนรอบแรกเนี่ย

มีการรายงานคนไข้ติดเชื้อโควิด

ก็เหมือนกันตอนนี้ก็แบบเดียวกัน

ตอนนี้คนที่ติดมาอยู่ตรงนั้นเราไม่ต้องไปสนใจ

คุณติดเชื้อคุณเจอบวกแล้วคุณเจอใคร
ก็ใช้วิธีการแบบนี้เหมือนกับรอบแรก

แต่ละจังหวัดต้องควบคุมตัวจังหวัดของตัวเองให้ดี

ถ้าเราเอาของต่างประเทศเป็นตัวอย่าง

ในกลุ่มประเทศที่รอบ

มันไปได้ถึงห้าเท่าจากรอบแรก

อันนี้คือแบบปกติหรือแบบที่รวมกรณี

คือในแต่ละประเทศที่รายงานตัวเลขที่เราไปดู
ไม่สามารถลงไปย้อนลงไปข้างล่าง

มาจากประเทศที่อยู่นอกเยอรมันแล้วเข้ามาทำงาน

ไปแล้ว นั้นมันก็มีทั้งถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมาย ค่ะ
เป็นอะไรที่ตัวเลขสถิติที่เราได้จากข้อมูลเท่านั้นเอง

เป็นว่าหนังว่าเฉลี่ยครับ
คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะ
โรงเรียนแพทย์แล้วก็อาจารย์อาจารย์ผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ยนะคะออกมาบอกได้ว่า

คือณวันนั้นคือเราใหม่มากกับโควิดจำได้ใช่ไหมคะตอนต้นปี
ถ้าเราทำหรือไม่ทำตัวเลขมันจะไปได้ขนาดไหน

แต่ว่าความหวาดเสียวที่มันเกิดขึ้นตอนแถลงข่าว
ทำให้การเลือกวิธีใช้ในการตัดวงจรการระบาดมันเร็วมาก

ข้อแรกเราไปแล้วนะคะสำหรับความเสี่ยงในรอบนี้
ก็คือเรื่องของอาจจะมีเรื่องของแรงงานเข้ามาผิดกฎหมายนะคะ
หรือว่าบ่อนการพนันนะคะ
คำถามต่อไปที่อาจารย์พูดค้างไว้คือเรื่องอาหาร
เพราะเมื่อสักครู่นี้สองแหล่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
คือมีกรณีทั้งคน
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงคือเรื่องอาหาร

ที่แบบไม่มีผลหรอกสักครู่ค่ะ

สำหรับเรื่องของอาหารทะเลค่ะอาจารย์

เวลาชาวประมงออกไปเอาอาหารทะเลมา
ก็จะเก็บในช่องแข็งที่อยู่ใต้ท้องเรือ

แต่ถ้าคนที่ไปทำอันนี้เกิดมีการติดเชื้อขึ้น

มีโอกาสจะลงไปกับอาหารทะเลที่เขาทำ
เก็บเข้ารถที่จะมีเป็น
เหมือนกับรถตู้เย็นที่สำหรับไปส่งตามจังหวัดต่าง
และเชื้อเหล่านี้เนี่ยที่เย็นมันอยู่ได้นาน
ในที่ร้อนมันไปเร็วในที่เย็นมันอยู่ได้นาน
เพราะฉะนั้น ก็เท่ากับเชื้อติดไปกับอาหาร
แล้วก็ถูกส่งไปตามจังหวัดต่าง

แต่นี้พอไปถึงจังหวัดปลายทางเปิดรถ

ออกมาเสร็จก็เข้าสู่กระบวนการที่เตรียมสำหรับจะจัดจำหน่ายต่อออกไป
คนที่มาทำนั่นแหละก็จะได้รับเชื้อตอนนั้น
แล้วคนคนนี้ก็มีโอกาสถ้าได้รับเชื้อเข้าไปก็ไปแพร่ต่อ
มันไม่ได้เป็นตัวอาหารเองโดยตรง

เมื่อออกมาอยู่ในอุณหภูมิอากาศธรรมดาทั่วไปเนี่ย

ยิ่งถ้าถูกปรุงให้ให้สุกให้ร้อน
โควิดสิบเก้าเนี่ย
ถ้าอยู่ในอากาศทั่วไปอุณหภูมิเกิน ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป

มันอยู่ได้นานเป็นชั่วโมงในกรณีที่มันอยู่เช่น
อยู่ภายในเสมหะอยู่ภายใต้น้ำลายที่คลุมมันอยู่
แต่พวกนี้ก็เป็นแค่ชั่วโมงมันไม่ได้อยู่เป็นวัน
วันเพราะฉะนั้นหนึ่งปรุงสุก

ตรงนี้ไม่ได้เป็นประเด็นเลย

แต่คนที่ไปเกี่ยวข้องกับมันระหว่างกระบวนการจัดส่ง

จะเห็นว่าจุดเสี่ยงรัฐบาลรอบนี้คือ

สมุทรสาครคือตลาดกลาง ค้ากุ้ง

แล้วเราจะได้เข้าใจไม่ใช่ตัวอาหาร

แล้วหลังจากนั้นคนคนนั้นก็กลายเป็นคนไปแพร่เชื้อ

ค่ะคือคนกินไม่ไม่ต้องห่วงเลย

ใช่ไหมคะถ้าจะมีการติดเชื้ออะไรจริง

แล้วบุคคลเหล่านี้เนี่ยเขาต้องป้องกันตัวยังไง

ในช่วงระบาดแบบนี้เราแนะนำไปตลอดเวลา
ใส่ถุงมือใส่หน้ากากล้างมือ

เพราะฉะนั้นสถานที่เสี่ยงก็คือ

คือแหล่ง ที่เล่นการพนัน

ถ้าถ้าเราจะไปหัวข้ออื่นอื่นเนี่ยนะคะเมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าคือใครบ้างที่เสี่ยงนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ก็คือที่ไหนบ้างที่เสี่ยงมีอะไรเสี่ยงอีกไหมคะ
ถ้าเราคิดเป็นหัวข้อ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมที่เสี่ยง
กิจกรรมที่เสี่ยง กิจกรรมใดที่คนจำนวนเยอะ
อยู่รวมกันในพื้นที่ปิดนี่คือกิจกรรมเสี่ยง
โดยเฉพาะยิ่งช่วงของการแพร่ระบาดเนี่ยกิจกรรมเหล่านี้ต้องไม่ให้มีเหลือให้น้อยที่สุด
นี่คือเหตุผลที่ทางกอทมถึงให้ปิดสนามมวยไปแล้ว ค่ะ
ถึงให้ปิดกิจกรรมตอนนี้ยังมีกิจกรรมบางอย่างที่ยังเปิดอยู่
เช่น ผับ ที่เรามองว่าคนจำนวนเยอะจะไปอยู่ด้วยกัน
คงไม่มีใครใส่หน้ากากเวลาเข้าไปในผับกิจกรรมแบบนี้เป็นกิจกรรมเสี่ยง
กิจกรรมปีใหม่กิจกรรมปีใหม่เนี่ยผมขออนุญาตคู่ไปเลยนะครับ
เพราะอย่างที่บอกเสี่ยงสี่อย่างเนี่ยคือช่วงเวลาเสี่ยง
ช่วงเวลาเสี่ยงคือช่วงเวลาของการที่มีเทศกาลหยุด แล้วคนจำนวนเยอะๆมีโอกาสจะไปฉลองกัน
ตัวอย่างที่เราเห็นถ้าใครนึกออกเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
ว่าปีนี้ขอเลยอยู่บ้านเถอะปรากฏว่าตั๋วเครื่องบินสามล้านที่นั่งขายหมดในเวลาอันสั้น
คนก็กระจายไปและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการแพร่ระบาดเพราะคนเคลื่อนไปสนุกสนานกัน
แล้วเกิดการแพร่ระบาดเพราะฉะนั้นช่วงปีใหม่เนี่ยจะเห็นว่าทางทำไมกทม.
แต่ละจังหวัดปิดโรงเรียนจะปิดค่อมเลยปีใหม่ เพราะช่วงปีใหม่นี้เป็นช่วง ค่ะ
เรียกว่าช่วงเวลาเสี่ยงเพราะคนมีโอกาสจะไปสนุกสนานด้วยกัน
งั้นปีนี้ก็ต้องขอเลยกิจกรรม ปีนี้จริงๆผมเชิญชวนไปวันก่อน
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะแจ้งอีกทีว่าปีนี้อยากชวน
ผมใช้คำว่าใกล้ชิดทางใจแต่ห่างไกลทางกาย นะฮะ ค่ะ
หมายความว่าช่วงปีใหม่ผมเชื่อว่าครอบครัวก็อยากจะมาสังสรรค์กันเข้าดาวด้วยกัน
ก็มาเข้าดาวด้วยกันที่บ้าน มีเพื่อนสนิทอยากจะเข้าดาวด้วยก็ไม่เป็นไร
ก็เทเลเอาใช้เทคโนโลยีเอาซึ่ง เหมือนกันเข้าดาวน์ในเวลาเดียวกัน
คอมพิวเตอร์สามสี่ตัวก็ติดต่อกันได้เกือบทั้งหมดแล้ว
เพื่อนฝูงก็เข้าดาวในเวลานั้นด้วยกันโดยวิธีนี้เราก็ยังสามารถสนุกสนานด้วยกัน
โดยที่ลดความเสี่ยงเพราะทุกคนอยู่ในบ้านของตัวเอง
แต่ทีนี้เราไม่ทราบว่าช่วงปีใหม่เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ยังเห็นคุณหมอทวีสินโฆษกสบคเนี่ยก็พูดเหมือนกัน
หรือไปขึ้นหลักพันเนี่ยนะคะ อาจารย์ประเมินไว้ไหมคะ
คือ ความเห็นผมกิจกรรมเสี่ยงต้องหยุดหมด

ทีนี้ไอ้กิจกรรมเสี่ยงที่จะหยุดหมดเนี่ย
กรรมที่ต้องหยุด สีเขียวอาจจะยอมรับได้
ยังสามารถสนุกสนานกันได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่แล้วเราปล่อยตัวเกินไป
เราจะทุกข์ทีหลังจริงเพราะถ้าเกิดระบาดขึ้นมาจริงครั้งนี้เรื่องใหญ่
เศรษฐกิจอาจจะสุดลงแน่นอนพ่อค้าแม่ขายทั้งหลาย
ซึ่งก็คาดหวังแต่ว่า มองยาวอย่ามองสั้น มองยาว
ถ้าสมมุติเราจากการตรึงตรงนี้มันหยุดได้ แล้วก็หลังปีใหม่เราสามารถดึงตัวเลขลงมา
มันจะไม่ลงเร็วนักผมคิดว่ารอบนี้ที่ขึ้นไปเนี่ยกว่าจะลงก็คงไป
ก็อีกเดือนนึงอีกเดือนกว่า
แล้วเนี่ยเพราะว่าตอนหลังมันยังคิดว่าจะไปสามเดือนด้วย
ซ้ำแต่ถ้ามันลงมาได้จริงหรืออย่างน้อยส่งสัญญาณ
สัปดาห์ แล้วก็เริ่มผ่อนให้ฟ้อนลำเอาประมาณวันที่ สาม พฤษภาคมแบบเดียวกัน
ถ้ารอบนี้เราทำได้ดีพอประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์
ถ้าเราดึงลงมาได้เนี่ยเราจะเริ่มผ่อนได้ก็กลับมาแบบเดิม
ค่อยผ่อนกิจกรรมถึงตอนนั้นผมคิดว่าดีกว่า
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวดิฉันจะใช้คำถามที่มันก็ดูรุนแรงนะคะ
แต่ว่าลองขอความเห็นอาจารย์ประสิทธิ์ดูนะคะเรื่องของการกลายพันธุ
อันนี้พูดกันมาเยอะแล้วนะคะคือคำว่ากลายพันธุ์มันมีจากหลายของประเทศ
แต่เวลาเราพูดถึงเยอะก็คือการระบาดในอังกฤษที่ทำให้การติดเชื้อ
หรือว่าจำนวนการจากคนไปคนไปคนไปคนเนี่ยมันเร็วขึ้นนะคะ
ซึ่งอย่างนั้นก็คือจะรับบทหนักก็คือหมอพยาบาลนั่นแหละค่ะ
เหนือจากนั้นแล้ววัคซีนของไทยที่คาดว่าจะเป็นกลางปีหน้า
เอาแล้วมันจะมาช่วยกันทันไหมและนอกเหนือจากนั้นประเด็นอื่นอื่นที่ น่าสนใจ
คงไม่มีอะไรอยากได้คำตอบมากไปกว่าตกลงที่ไหนบ้างที่คาดว่าอาจจะต้องถึงกับล็อกดาวน์
ความหมายที่ว่าปิดบางพื้นที่บางจุดไม่เข้าไม่ออกสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเรื่องการกลายพันธุ์ไม่ได้น่าตกใจนะคะ
อาจารย์เคยอธิบายให้แล้วว่าเป็นเรื่องปกติที่เชื้อโรคเองก็พยายามจะอยู่เหมือนกันนะคะ
ไม่ได้อยากจะตายไปกับร่างกายคนหรือว่าเขาก็ไม่ได้อยากตายเหมือนกัน

ตอนนี้ที่อังกฤษเนี่ยที่เราคุ้นเคยกันนะคะว่ามีการกลายพันธุ์ก็เข้ามาแถบเอเชียแล้วนะคะ
แล้วก็ยังไม่รวมสายพันธุ์อื่นอีกในประเทศอื่นอีก
คำถามก็คืออาจารย์การกลายพันธุ์นะวันนี้คือเมืองไทยเสี่ยงแค่ไหนที่จะเจอคะ
ต้องบอกกันเลยเรื่องปกติมันไม่กลายพันธุ์ผิดปกติมันจะกลายพันธุ์
ที่เราเริ่มคุ้นเคยคือการกลายพันธุ์ตอนที่มันกลายจากพันธุ์ของอู่ฮั่นแล้วเริ่มเปลี่ยนไป
ซึ่งโลกเริ่มสังเกตประมาณแถวกุมภาพันธ์
แต่ตัวเลขที่เริ่มชัดเลยแถวเมษายนเนี่ย
เพราะว่าประเทศทางตะวันตกเนี่ยพบการแพร่ระบาดเร็วขึ้น แล้วมีคนไปถอดรหัสพันธุกรรม
ประมาณสิบเท่านั้นก็อธิบายทางตะวันตกนอกเหนือไปจากว่าคนตะวันตกไม่ใส่หน้ากากไม่ไม่เหล่านี้เป็นต้นแล้ว
ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือในสหราชอาณาจักรเนี่ยปรากฏว่าในช่วงประมาณแถวแถวสิงหากันยายนเนี่ย
เขาพบว่าอัตราการเพิ่มของการติดเชื้อในอังกฤษเนี่ยในสหราชอาณาจักรมันเพิ่มเร็วขึ้น
ก็มีการลงไปศึกษาดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในพันธุกรรมของสายพันธุ์ที่อยู่ในสหราชอาณาจักรหรือเปล่า
ก็ไปพบว่ามันเกิดมีการเปลี่ยนแปลงของสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่ง
และบางจุดทำให้ไวรัสตัวนี้มันไวกับการแพร่ระบาดมากขึ้น
ผมให้ตัวเลขว่าตอนเดือนเดือนกันยายน อังกฤษเพิ่งเริ่มเจอสายพันธุ์ตัวนี้ในคนจำนวนหนึ่ง
แต่พอถึงเดือนพฤศจิกายนปรากฏว่าหนึ่งในห้าของการแพร่ระบาดในอังกฤษเกิดจากสายพันธุ์นี้
พอถึงกลางกลางเดือนธันวาคมนี้เองแหละมันขึ้นไปถึงสองในสาม
ขึ้นไปถึงประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของของของเชื้อโควิดที่ระบาดอยู่ในสหราชอาณาจักร
อันนี้ตื่นตนกมากเพราะแสดงว่ามันเร็วมากและที่สำคัญคือมันมาทดแทนสายพันธุ์เดิม

คือหมายความว่ามันเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตถ้าเราเชื่อทฤษฎีของชาวดาวิน
สิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวได้จะอยู่สิ่งที่ปรับไม่ได้ก็จะไป
ให้พวกนี้มันก็ปรับตัวมันจะได้มันปรับตัวของมันไปได้ดี
มีความรู้สึกว่ามันจะปรับตัวไปจนทั้งวัคซีนจัดการกับมันไม่ได้หรือเปล่า

จนถึงณวันนี้วัคซีนที่ผลิตมายังครอบคลุมสายพันธุ์นี้จนถึงณวันนี้ตอนนี้สายพันธุ์เนี้ย
พอเกิดขึ้นที่อังกฤษประเทศต่างๆ recognize รับรู้เรื่องนี้เร็วมาก
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเจ็ดประเทศในยุโรปปิดไม่ให้คนอังกฤษเดินทางเข้า
ผมยังห่วงเรื่องนี้เพราะประเทศไทยเรายังเปิดให้คนไทยที่อยู่ต่างที่อยู่ต่างประเทศกลับเข้ามา

อาจจะเป็นต้องชะลอเพราะว่าตอนนี้เราต้องเก็บทรัพยากรทุกอย่าง
เอาแค่แรงงานต่างด้าวคนไทยที่ต้องเก็บตัวกักตัวเนี่ยเราก็ต้องใช้พื้นที่เยอะ

สายพันธุ์นี้ไม่พบว่ามีความรุนแรงไปเทียบเมื่อเทียบกับสายพันธุ์เดิม
สำคัญเพียงว่ามันแพร่ระบาดได้เร็วกว่าเดิม
แค่แพร่ระบาดได้เร็วกว่าเดิมถ้ามันระบาดเยอะๆเกินศักยภาพของระบบบริการสุขภาพของเรา
ก็นั่นหมายความถึงการเสียชีวิต
ฉะนั้นผมย้ำเรื่องนี้ว่าตอนนี้ควบคุมให้ดีสายพันธุ์นี้ใหญ่เข้ามา
ยังไม่มีหลักฐานว่าสายพันธุ์นี้เข้ามา
ถ้าที่ผมทราบเวลานี้สายพันธุ์สมุทรสาครสัมพันธ์กับทางพม่าสายพันธุ์ที่ระยองไม่เกี่ยวกับสายพันธุ์ที่สมุทรสาคร

อาจารย์ประมาณสักหนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะอาจารย์คิดว่าอะไรที่ต้องต้องเผื่อไว้ก่อนเลยแล้วก็ปีใหม่เนี้ยต้องช่วยกันแล้ว
คือสิ่งที่เราทำกันอยู่ตอนนี้ขอให้ทำ ขอให้ทำสม่ำเสมอหน้ากากใส่ไม่ทั้งอยู่บ้านก็ใส่
เพราะเราไม่รู้คนในบ้านมาฉะนั้นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วตอนนี้จำเป็นจริง
อย่าเพิ่งไปพึ่งวัคซีนผมย้ำอีกครั้งนะวัคซีนไม่มีทางที่จะกลับมาให้เพียงพอใช้หรอก
อย่างน้อยก็หกเดือนแรกมีบ้างแต่ไม่พอต่อให้พยายามไปหาก็ไม่ใช่หาได้ง่าย
ใส่หน้ากากล้างมือรักษาระยะห่างอยู่อย่าอยู่ในที่ที่กิจกรรมเสี่ยง
คือคนอยู่กันเยอะแค่นั้นเองครับ ค่ะ
ของไทยในวัคซีนก็คือยังเป็นเวลาเดิมก็คือกลางปีหน้า
ประมาณปลายพฤษภาถึงต้นมิถุนาเข็มแรกถึงจะฉีดได้ครับ
แล้วตอนนี้อ๋อเรื่องหนึ่งค่ะอาจารย์ทรัพยากรทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลจำนวนเตียง
คือใช้ซ้ำเราเคยทำการวิจัยมาแล้วสามารถใช้ซ้ำได้ถึงสี่ครั้ง
บุคลากรด้านสุขภาพที่ต้องคลุกกับคนไข้มากๆจะได้มีให้เพียงพอในการใช้
ทั่วไปหน้ากากอนามัยเพียงพอหน้ากากผ้าหมั่นซักทุกวันด้วยนะก็เพียงพอครับ
คุณผู้ชมคะที่ฉันย้ำนิดเดียวนะคะตัวตัวเลขที่มันจะดูหวือหวาหน่อยก็คือว่า
ตัวเลขของการระบาดในรอบนี้เนี่ยนะคะถ้าดูจากแบบแผนของต่างประเทศ
เป็นไปได้ว่ารุนแรงสุดเนี่ยอาจจะมีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นถึงวันละเป็นพัน
แต่อย่างที่บอกค่ะอันนั้นคือในกรณีแย่ที่สุดนะคะ
แต่ว่าระหว่างทางอันนี้อย่างที่อาจารย์บอกไปตลอดรายการแล้ว
แล้วก็ปีใหม่ช่วยกันหน่อยก็แล้วกันนะคะรู้ว่าทุกคนลำบาก
เฉพาะคนค้าขายคนที่แบบเจอรอบแรกมาแล้วแต่ว่าหวาดเสียวจริง
สำหรับปีใหม่นะคะวันนี้หมดเวลาของรายการ
พรุ่งนี้ฟังอาจารย์อีกครั้งยาวละเอียดละเอียดแบบเวลาไม่จำกัดขนาดนี้นะคะ
ได้ในการไลฟ์ของอาจารย์นะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ประสิทธิ์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ